ผมพาไปดูอาการแปลกที่เกิดกับผู้ชายคนนี้
ครอบครัวบอกว่าอ้าวคนที่อยู่ข้างหลังคุณขวัญช่วยหน่อย
คุณหน้าไหมใครคนนั้นน่ะ หมอปลามาอีกแล้ว
หมอปลาต้องช่วยหน่อยเพราะว่าครอบครัวนี้บอกว่าโอ้โห
ลูกบ้านผมเนี่ยนะคือหิวทั้งวันกินทั้งวันแต่พอกินแล้วออกหมด
คือกินแล้วก็โอกอากโอกอาก
มีอะไรเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้อะไรอย่างนี้ป่ะ
ชาวบ้านแล้วก็คนในครอบครัวบอกไม่รู้จนปัญญาแล้วไปหาหมอ
แล้วก็ยังช่วยไม่ได้ก็ยังมีอาการหิวทั้งวัน
แต่กินเสร็จปุ๊บก็จะขออภัยนะภาษาชาวบ้านอ้วกออกมา
เหตุการณ์นี้ครับเราลงพื้นที่ไปเลยครับที่นครศรีธรรมราชครับ
พ่อและแม่ของนายชัยชนะ อายุ สามสิบสาม ปี กินไม่ได้นอนไม่หลับ อ่านโอเขียนได้เรียบร้อย
เพราะเป็นห่วงลูกชายครับลูกชายป่วยอาการประหลาดพ่อและแม่
และชาวบ้านบอกแบบนั้น หิว ทั้งวันกลางวันก็หิวกลางคืนก็หิว นี่ทำทุกอย่างไง
หุงข้าวกินเนี่ยนะฮะคือโอ้โหเขาบอกว่ามื้อละสี่กระป๋องนะ
ข้าวสารเทกรอกหม้อแล้วก็หุงเนี่ยนะฮะ ยังไม่อิ่มเลยอะ เหรอ
ผมทุกข์ทรมานมากเลยใครก็ได้ช่วยผมหน่อย
เพราะว่าตอนนี้คือจะช่วยงานบ้านจะทำอะไรก็ทำไม่ได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปหาหมอทั้งหมอแผนปัจจุบัน

ศัยศาสตร์ก็พึ่งมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หาย โอ้
หมอที่โรงพยาบาลวินิจฉัยตรวจแล้วบอกว่าไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไร
เขาบอกว่ามีแค่ช่วงหนึ่งที่อาการมันหายไป
ไม่ถึงหนึ่งปีกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
แล้วเป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ
ครอบครัวสิ้นหวังไงเขาเลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หมดเงินการรักษาเนี่ยเป็นแสนแล้วนะครับ
ญาติญาติบางคนเขามองว่าเป็นอาการนี้หรือเปล่า
โบร่ำโบราณเขาเรียกว่าผีอยู่ใน

ผีอยู่ในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคำเรียกของคนที่จะมีการกินเยอะ
กินมากกินไม่หยุดกินล้างกินผลาญ

แล้วอาการที่โบร่ำโบราณเขาบอกเหมือนกับอาการของคุณชัยชนะ

แต่อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครอบครัวบอกว่าเอาล่ะในส่วนนี้อยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย

กินเป็นหม้อนะ ถึงก่อนกินนี่เราเพื่อเราเหนื่อยหรือว่าเป็น กินหมานี่ ก่อนกินมันจะมีอาการวิววิวซึ่งก็เป็น
มันเวียนหัวนึกว่าเอื้อแต่เป็นลมนี่ความรู้ผมคือว่ายาหมอปลามา
ฝากความหวังไว้ที่หมอปลานั่นแหละฮะคุณชัยชนะบอกนะครับ
แต่อีกใจหนึ่งเขาก็บอกว่ายังไม่ตัดทิ้งนะ
การรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน
ความรู้วิทยาการของวิทยาศาสตร์
อาจจะเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยมีใครเป็นมาก่อนหรือเปล่า

ใครที่รู้และมีความเชี่ยวชาญช่วยรักษายื่นมือช่วยหน่อยนะฮะ
ทีนี้ระหว่างพูดคุยกันเนี่ยเจ้าตัวมีอาการปวดท้องตัวสั่น

น้ำตาไหลเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว

เนี่ยอาการแบบนี้แหละที่เป็นทุกวัน

เอาน้ำมนต์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ
ก็เป็นพระที่ชาวบ้านนับถือในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
บูชาไว้ในรถเพราะว่าเขามีติดรถเอาไว้
ลองนำมาให้พ่อและแม่ของนายชัยชนะเนี่ย
ประพรมที่หัวแล้วก็ลองให้ดื่ม
ปรากฏว่ามีอาการแบบนี้เกิดขึ้นฮะ บุญพอทันไกลให้ลูกวัวกับอ้ำกิน เอาไว้นี่เลย มันรู้ตัวได้

อาการแปลกเหมือนจะทุเลาลงนะฮะ
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้

อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบัน

ใครที่พอจะมีวิธีการมีแนวทางการรักษา
บำบัดอาการโรคแปลกที่เจ้าตัวก็ไม่รู้มันคือโรคอะไรเนี่ย

เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ